โดยเฉพาะบ่ายนี้น่าจะต้องจับตามองเป็นพิเศษ
สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีนะคะ ตามกำหนดการที่ออกมาว่าจะมีการประชุมวาระพิเศษของสบค.
ก็คาดว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมมาสกัดการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปล็อกดาวน์มาแล้วเนี่ยสิบสี่วันจะครบคือสองสิงหาคม
แต่กลายเป็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่ได้ลดลงเลย
เพราะฉะนั้นมาตรการที่ออกมาคาดการณ์กันหลายอย่างคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นการขยายเวลาล็อกดาวน์เพิ่มหรือมาตรการเข้มข้นอะไรจะออกมา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวบ่ายนี้รู้กันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการสปค.
มีรายงานแจ้งข่าวนะคะ สบคจะยังคงข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบแป
โดยเฉพาะการล็อกดาวน์ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
หรือพื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัดต่อเนื่องไปอีกระยะเวลาหนึ่ง
จากเดิมกำหนด สิบสี่ วันเนี่ยนะคะ จะครบในวันที่ สอง สิงหาคมนี้
เนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่เราเห็นตัวเลขกันอยู่ในทุกวัน
คาดว่าจะมีการปรับพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยเพิ่มเติมด้วย
พบว่าหลายจังหวัดในพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้มีผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะเพิ่มขึ้นจากการเดินทางกลับภูมิลำเนาของผู้ป่วยโควิดนั่นเองและอาจจะต้องออกมาตรการเข้มงวด
เรื่องของการเดินทางเพิ่มขึ้นด้วยเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้ประชาชนอยู่บ้านมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
นะคะ นอกจากนี้คาดว่าจะมีการพิจารณาผ่อนปรนบางมาตรการด้วย
เช่นการขายอาหารในห้างสรรพสินค้า
เช่นเดียวกับร้านอาหารภายนอกห้าง

ก็ออกมาร้องขอว่าเอ๊ะเราเปิดร้านขายในห้างได้ไหม

ถูกค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ
ถึงมาตรการเรื่องของการติดตามการจัดสรรวัคซีนด้วย
วัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมประชาชนในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มแรงงาน
รวมถึงการจัดสรรวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า

แล้วก็ยังมีการติดตามความคืบหน้าหลังการปรับแผนการฉีดวัคซีนด้วย
ไม่ว่าเดี๋ยวบ่ายนี้คงจะชัดเจนกันมากขึ้นนะคะ